แมนนิกกี้มอสจากละครฝ่าดงพยักษ์ค่ะ
ก็เลยขอบุกมาเปิดใจถึงละครบู๊ด้วย
ผู้ชายอะไรขายซิกแพคล่ำจริงหรือเปล่า
งานนี้มีเกรงใจสามีตัวจริงของน้ำหวานไหมไปฟังกันเลยนะคะ
โอ้โฮ
กับน้ำหวานเนี่ยค่ะไม่เกรงใจสามีเขาเลยนะคะ

เกรงใจอยู่แล้วครับก็ได้เจอพี่นัทอะไรอย่างนี้อยู่ก็
เขาก็น่ารักก็ไม่ได้อะไรก็เขาเข้าใจครับ
รับรองว่าสนุกแน่นอนแซ่บแน่นอน
มีซิกแพคมาให้ชมกันอีกเยอะแน่นอน